ชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมิรวานรายวัชนะคะ

แม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะจะอุ่นเครื่อง
แพ้ทีมชาติอุสเบกิสถานไปศูนย์ประตูต่อสอง

เรื่องของการให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ได้ลงสนาม
รวมถึงวินัยในเกมรับที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สะสมพบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม แอร์ฟอร์ส เซ็นทรัล เอฟ ซี

ที่เมื่อวานนี้มาร่วมวิเคราะห์เกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เอ่ยปากชมมิรวานรายวัชกุญซือชาวเซอร์เบียค่ะ

พันศาเหมวิบูรณ์เควินดีรมรำ
และบดินผาลาลงเป็นตัวจริงในนามทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
จากนี้ก็ยังเปลี่ยนตัวสำรองครบโคต้าสำหรับเกมอุ่นเครื่อง หก คนนะคะ
ทำให้อนาคตของช้างศึกมีตัวเลือกมากขึ้น
พร้อมทั้งบอกแฟนบอลชาวไทยว่าต้องให้เวลากับรายวัชอีกสักระยะ

แล้วบอลเราเองเนี่ยจำเป็นต้องหาบุคลากรมาใหม่

คือบางทีเราจะบอกว่าเฮ้ยรายวัฒน์เคยทำทีมดีๆมาแล้วมาเจอแบบ

เพราะว่าเพราะว่าบางอย่างมันไม่สามารถสร้างในพริบตาได้เพราะฉะนั้น

ทั้งตัวสมาคมเองทั้งตัวนักบอลเองและตัวแฟนบอลเอง

อยากเห็นอะไรดีสำหรับทีมชาติไทยอยู่แล้ว

ที่เทคนิคแล้วก็มีแนวรุกที่อันตราย

เมื่อเทียบกับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา

วันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ

ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ

เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีส่วนเกมการแข่งขันค่ะจะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ